ตอนนี้เป็นสิบพักการเมืองสามร้อยสิบหกเสียงสอสอแล้วนะฮะ
เมื่อวันจันทร์เนี่ยเพิ่งแถลงครั้งแรกนะหลังผ่านเลือกตั้งหนึ่งวัน
ทางก้าวไกลคุณพิธาบอกโอ้ยหกพักเนี่ยสามร้อยเก้าเสียงตอนนั้นคิดว่าพอแล้ว
แต่นี่มีมากขึ้นเรื่อยนะคะเป็นเจ็ดเป็นแปดเป็นสิบ
วันนี้เป็นสิบแล้วสามร้อยสิบหกเสียงแล้วนะฮะ
เพราะว่ายังขาดเสียงที่จะต้องหนุนในการโหวตเลือกนายก
ให้ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงนะครับ ที่พรรคก้าวไกลวันนี้นะฮะ
ว่าที่สอสอทั้งแบบแบ่งเขตแล้วก็แบบบัญชีรายชื่อนะครับ
รวมทั้งสมาชิกพักด้วยนะฮะแล้วก็มีอดีตผู้สมัครสอสอด้วยนะ
ที่สอบไม่ผ่านเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นสอสอเนี่ย
วันนี้มากันเป็นร้อยคนนะครับที่เห็นนี่คือ
ทยอยแบกกระเป๋าขึ้นมาขึ้นรถบัสนะฮะ
เพื่อจะเดินทางไปยังพัฒนากอล์ฟคลับแอนด์รีสอร์ท
ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ไปอบรมสอสอใหม่ ทางพรรคก้าวไกลจัดอบรมสอสอใหม่
ระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม
เพื่อเตรียมความพร้อมในการทำหน้าที่ในสภาผู้แทนราษดรนะฮะ
ผู้ที่จะทำหน้าที่ในการอบรมให้กับบรรดาสอสอใหม่เนี่ย
ก็คือคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักเก้าไกล
แล้วก็คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพักนะครับ
ก็เป็นการหารือแลกเปลี่ยนกันด้วยเป็นการภายในนะฮะ
สำหรับผู้สมัครที่ชนะในการเลือกตั้งหรือถอดบทเรียนสำหรับผู้สมัครสอสอ
ที่ไม่ได้รับการเลือกตั้ง แล้วก็จะมีการฉลองชัยชนะในการเลือกตั้งในครั้งนี้ด้วย
ค่ะ ตอนนี้ความจริงก็ต้องบอกว่าเป็นว่าที่สอสอนะ อืม
รอการประกาศผลอย่างเป็นทางการจากกกตนะครับ ส่วนความเคลื่อนไหวในการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคก้าวไกลนะครับ
วันนี้เนี่ยที่พรรคก้าวไกลประสานไปนะฮะ มีพรรคการเมืองมาร่วมรัฐบาลเพิ่มอีกสองพรรคนะครับ
หนึ่งในนั้นก็คือพรรคใหม่ อันนี้ชื่อพรรคใหม่เลยนะฮะ
ซึ่งได้เสียงสอสอเนี่ยหนึ่งเสียงนี่นะครับ นี่คือหัวหน้าพรรคนะครับ
คุณกริตดิทัศน์แสงธนโยธินแล้วก็เป็นสอสอด้วยนะฮะ
เป็นว่าที่สอสอของพักนะครับ ตอนนี้ตอบรับข้อเสนอเข้าร่วม
รัฐบาลกับก้าวไกลแล้วนะฮะอีกหนึ่งพักนะฮะ
เพิ่งช่วงเย็นที่ผ่านมานี่เอง พรรคชาติพัฒนากล้าที่มีคุณกรณ์ จาติกวณิช
เป็นหัวหน้าพัก มีคุณสุวัสดิ์ลิปตะพันลบ
เป็นประธานที่ปรึกษาพักด้วย ตอบรับเข้าร่วมรัฐบาลแล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่ทางก้าวไกลเนี่ย
ทาบทามไปชาติพัฒนากล้ามีสองเสียงสอสอนะครับ
คาดว่าการแถลงข่าวที่ทางพักเก้าไกลนัดพักร่วม

เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับสิบพักการเมือง
ที่มาร่วมรัฐบาลในซีกของพักเก้าไกลที่เป็นแกนนำนะครับ
ท่านผู้ชมครับ มีก้าวไกลเพื่อไทย
มีประชาชาติไทยสร้างไทยเสรีรวมไทย เป็นธรรมพลังสังคมใหม่
เพื่อไทยรวมพลัง พักใหม่ แล้วก็ชาติพัฒนากล้า ค่ะ
รวมเป็น สามร้อยสิบหก เสียงนะครับ
เลขาธิการพักก้าวไกลคุณชัยธวัฒน์ตุลาธน
ซึ่งเป็นผู้ประสานงานเกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยนะครับ
วันนี้มีข่าวว่าจะเป็นคุณวิโรจน์ลักษณะอดิศรว่าที่สสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลเนี่ย
จะมานั่งตำแหน่งมธหนึ่งเนี่ยนะฮะ
คุณชัยธวัฒน์บอกว่าไม่เป็นความจริงเลยนะครับ
เรื่องเก้าอี้รัฐมนตรีต่างแบ่งสรรจัดกระทรวงกันแล้วเนี่ย
ยังไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกันเลย
เห็นข่าวก็ตกใจมากเพราะตอนนี้ก้าวไกลกับพักร่วม
นโยบายต่างเดี๋ยวต้องเอาให้ครอบคลุมกัน
แล้วพอไปดูเรื่องการจัดลำดับความสำคัญต่าง
ถึงจะค่อยไปดูว่าเรื่องของแต่ละนโยบายเนี่ย
มันไปทับซ้อนเรื่องกระทรวงการทำงานกันไหม
หรือนโยบายไหนตรงกับพักไหนอย่างไร
เพราะฉะนั้นณขณะนี้ยังไม่มีการคุยเรื่องเก้าอี้รัฐมนตรีนะครับ
เพื่อให้เขาพิจารณาแล้วก็แก้ไขกลับมา
ซึ่งวันนี้เนี่ยเลขาธิการพักก้าวไกลบอกว่า
ไม่มีนโยบายเรื่องการแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองนะฮะ
ไม่ได้เขียนไว้เลย นะครับ ค่ะ

ของสภาผู้แทนก็คือในส่วนของสสพรรคก้าวไกล
แต่ไม่ใช่ในนามของรัฐบาลพรรคก้าวไกล
มีคนเสนอให้ถอยซะด้วยซ้ำ
ถ้าถอยเรื่องของการแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสอง
เผลอสวจะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี

คือแบบไม่ต้องเสนอแก้ไขไปเลยจะ

ถอยก่อนเพื่อก้าวไปข้างหน้าในการจัดตั้ง
ทีนี้ก็ต้องไปดูว่าทางสวหรือว่าคนที่เขายัง

ของรัฐบาลของก้าวไกลไม่มีเรื่องนี้

สวจะสบายใจหรือว่าจะอะไรยังไงนะฮะแต่ถ้าถอนไปเลยก็ต้องไปตอบคำถามบรรดาคนที่เลือกพรรคก้าวไกล
เพราะว่าหาเสียงเอาไว้ในประเด็นนี้เป็นหนึ่งในประเด็นสำคัญ
นี่แหละฮะ ทีนี้เรื่องประธานสภาผู้แทนราษฎรนะฮะตำแหน่งนี้
ซึ่งจะเป็นประธานรัฐสภาด้วยนะครับ เป็นก้าวไกลหรือจะเป็นเพื่อไทยที่ผู้อาวุโสทางการเมืองก็เยอะ
เรื่องนี้นะฮะทางเลขาธิการพักเก้าไกลบอกว่าเดี๋ยวคงต้องคุยกันอีกครั้งนะครับ
เพราะว่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่สำคัญมากทั้งเรื่องของบทบาทในการเรียกประชุมต่าง
หรือว่าวันโหวตเลือกนายกของรัฐสภาด้วยเชื่อว่าในช่วงนี้นี่แหละ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันนี้
การจัดตั้งรัฐบาลต่างของพรรคก้าวไกลน่าจะเรียบร้อย ยังไม่ได้ลง
น่าจะเป็นการคาดการณ์กันไปเองของสื่อมวลชนหรือว่าผู้สนับสนุนนะครับผมก็เห็นอยู่บ้างในทวิตเตอร์เสนอคนนั้นคนนี้เป็นเป็นประธานสภาหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่ายืนยันว่าการพูดคุยกันยังไม่ไปไกลถึงขนาดนั้นเลยนะครับ ถ้ารวบรวมสสได้ตอนนี้
นะฮะ อืมก็ยังขาดอยู่เยอะนะคะ ค่ะ หกสิบคนอะ ก็อยู่ที่ว่าจะจะดึงทางฝั่งซีกที่ยังเป็นขั้วรัฐบาล
เดิมมาเพิ่มหรือจะไปทางสวหกสิบคนเลย

ว่าเหมือนกับว่าจะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีให้โดยไม่ได้จะต้องไปร่วมรัฐบาลอะไรหรอก
บางข่าวบอกจะมีงูเห่าจากประชาธิปัตย์มาร่วมรัฐบาล
แต่ถึงแม้ประชาธิปัตย์จะโหวตให้

เรื่องที่ว่าจะมีสอสอแยกตัวมา

โอ้โหวันนี้เขาคงต้องคุยกันหนักในพักอะ

ชาติพัฒนาชาติไทยพัฒนาของคุณท็อปวราวุฒิก็ไม่มา
ชัดค่ะพูดเลยว่าพร้อมเป็นฝ่ายค้านไม่ได้มีปัญหาอะไร

สองลุงเพราะว่าก้าวไกลเขาบอกเองว่าสองลุงเขาไม่เอาอยู่แล้ว
ทุกผู้ชมครับในส่วนของสสพักเพื่อไทยก้าวไกลนะครับ
วันนี้ นายสมดุลอุจเจริญนะครับเป็นว่าที่สสเขตเจ็ดจังหวัด
เชียงใหม่ ที่เดินทางมาขึ้นรถที่พักด้วยนะฮะจะต้องเดินทาง
ไป ไปประชุมไปสัมมนาร่วมกันเนี่ยนะครับ คือทางคุณสม
ดุลเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวไปสัมมนาเนี่ยจะเสนอความคิดเห็นใน
การให้ความสำคัญกับหัวคะแนนธรรมชาติของพัก เพราะปัจจุบันเนี่ย
คนมักไปให้ความสำคัญกับคนที่มีชื่อเสียงเป็นลำดับแรก
ตัวเองมั่นใจว่าที่ชนะเลือกตั้งเพราะลงพื้นที่ทำงานเอง แม้
กระทั่งพื้นที่ที่นักการเมืองเดิมไม่เคยไปเนี่ยก็ไปมา

ส่วนมากจะไปหาคนที่มีชื่อเสียงก่อน แต่คนไม่มีชื่อเสียงกำลังรอคุณอยู่
คุณไปสร้างเขาไปดูแลเขาจนกระทั่งเขามั่นใจเขาศรัทธาในตัวเรา
แล้วเขาจะเป็นหัวคะแนนให้เราเองฮะ
อีกเรื่องหนึ่งที่ทางพักเก้าไกลเองก็ถูกถามนะฮะ ค่ะ
เพราะว่าคุณศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
ไปยื่นร้องกรกตเอาไว้ เออยังไม่ได้ยื่นนะบอกว่าจะไปยื่นนะ ผู้สมัครบางคนเนี่ย
คุณศรีสุวรรณบอกจะไปยื่นวันจันทร์นะจะไปยื่นวันจันทร์ช่วงนี้อยู่ต่างจังหวัดนะฮะ
ก็คือที่ร้านเชมิลินนะครับวันนั้นที่พักเก้าไกลนัดพักร่วม
มาเจอกันแบบทานอาหารร่วมกันแล้วก็จับไม้จับมือกัน
และมีภาพของคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจคุณปิยบุตรแสงกระหนกกุล
คุณช่อพันนิกาวานิสอดีตกรรมการบริหารของพักอนาคตใหม่
แล้วก็ถูกยุบพักถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเนี่ย
ไปอยู่ที่ โรงแรม ไม่ใช่ขออภัยที่ ร้าน อาหารแห่งนั้น ด้วยเนี่ยนะฮะสั่งการไปยังสำนักและสี่ สำนักต่างๆว่า
จะไปเข้าข่ายการครอบงำพักการเมืองหรือเปล่า
คุณช่อพันนิกายืนยันว่าไปร่วมงานเลี้ยงไปอย่างโปร่งใสนะฮะ
มีสื่อมวลชนอยู่เป็นร้อยคนไม่ได้ไปแบบหลบซ่อน
คุณปิยบุตรก็บอกแล้วว่าไปกินข้าวนะ ส่วนคุณช่อพันนิกาเนี่ยไปถึงร้านก่อน
ก็เลยเห็นยืนอยู่ก่อน เพราะว่าเขาขอให้ช่วยหาร้านอาหารดีให้
แล้วตัวเธอเนี่ยรู้จักร้านอาหารเยอะพอไปถึงก่อนก็เลยช่วยดูความเรียบร้อยให้
ก่อนที่เขาจะประชุมหารือกันก็เท่านั้น ยืนยันว่าทั้งสามคนคือคุณช่อ
คุณธนทรคุณปิยบุตร ไม่ได้เข้าไปร่วมประชุมอะไรด้วยแต่อย่างใดเลย
ค่ะคุณช่อบอกว่าตอนที่เขาหารือกันรับประทานอาหารด้วยกันคุณช่ออยู่ข้างล่างนะ
อยู่กับนักข่าวตลอดเวลาเลยถามนักข่าวดูก็ได้
แล้วจะไปครอบงำตอนไหน เดี๋ยวคุณศรีสุวรรณจะไปยื่นวันจันทร์หน้านะครับ
ส่วนในห้องประชุมสัมมนาสสนะครับ ขออาว่าที่สสของพรรคก้าวไกลวันนี้นะครับ
ทั้งผู้ที่ได้รับเลือกตั้งและไม่ได้รับเลือกตั้งนะฮะรวมห้าร้อยคนนะฮะ
คุณพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักเก้าไกลก็ได้ขอบคุณทุกคนนะครับ
แล้วก็ให้ย้อนดูเป้าหมายของพรรคที่เคยประกาศเอาไว้ซึ่งสุดท้ายสามารถทำได้สำเร็จทำได้ทะลุเป้า
หลังจากนี้ไปเนี่ย เดี๋ยวก็จะออกไปขอบคุณประชาชนและให้ว่าที่สส ทำงานได้ทันทีเลย
ไม่ต้องรอให้กรกตประกาศรับรองผลการเลือกตั้ง
บอกให้ลุยทำงานเลยแล้วมีประเด็นสำคัญด้วยว่าห้ามกลาง อย่ากลางนะที่กำชับว่าที่สสด้วยนะคะ
บอกนี่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดห้ามทำตัวกลาง ห้ามเจ้ายศเจ้าอย่าง
แล้วให้ท่องจำประโยคเอาไว้ให้ดีว่าใหญ่กว่าเราคือพักใหญ่กว่าพักคือความคาดหวังของประชาชน
แล้วไม่ใช่แค่ว่าให้ว่าที่สอสอทำงานทันทีเลยนะฮะคุณพิธาบอกเดี๋ยวผมทำทันทีเหมือนกัน
เดี๋ยวจะเดินสายไปหาสภาอุตสาหกรรมสภาหอการค้ากลุ่มแรงงานกลุ่มวิชาชีพต่าง
แบบพาเหรดไปเลยเพื่อไปขอบคุณแล้วก็ไปพูดคุยกันในฐานะว่าที่นายกรัฐมนตรีคนต่อไป
ค่ะ แต่กกตเขายังไม่ได้ประกาศรับรองผลยังเป็นการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ
ใช่ค่ะต้องรอการประกาศรับรองด้วยนะคะ
ก็ไปสัมมนากันที่ชนบุรีนะ

แล้ววันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมคือวันอาทิตย์นี้
ทางหัวหน้าพระเก้าไกลคุณพิธากับสสชนบุรีว่าที่
ทุกเขตเนี่ยจะขึ้นรถตระเวนไปขอบคุณประชาชนตามจุดต่างนะครับ

ที่ด้านหน้าสนามกอล์ฟพัฒนารีสอร์ทอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีค่ะ
ล่าสุดนะคะการประชุมเสร็จสิ้นลงตอนเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
สมาชิกและว่าที่สอสอของพักทยอยเดินออกมาจากอาคารนะคะ
เบื้องต้นจากการสอบถามเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของสนามกอล์ฟ
ก็ได้ข้อมูลมาว่าคือทางพักเนี่ยค่ะ
ก็เปิดให้ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าไปรอถ่ายรูป
กับคุณพิธาและว่าที่สอสอได้
แต่ได้มีการกำชับห้ามสื่อมวลชนเข้าไปด้านในสนามกอล์ฟค่ะ
จากการสำรวจพบว่าภายในอาคารยังมีรถเข้าออกอยู่เป็นจำนวนมาก
คาดว่ามีทั้งรถของผู้ที่จะเดินทางมาร่วมประชุม
และรถของประชาชนทั่วไปที่มาใช้บริการสนามกอล์ฟนะคะ
ส่วนวันพรุ่งนี้ก็จะมีการประชุมกันเป็นการภายในอีกครั้ง
แล้ววันถัดไป ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม คุณพิธาจะนำทีมว่าที่สส ลงพื้นที่ขอบคุณประชาชนที่จังหวัดระยอง
ก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งนะคะที่พรรคก้าวไกลได้รับชัยชนะการเลือกตั้งยกจังหวัดค่ะ